มาถึงความคืบหน้าคดีนางสาวแอม
ทนายความของคุณนางสาวแอมนั่นเอง
ที่เป็นผู้หญิงที่นางสาวแอมนั้นอยากจะเจอในวันนี้
พอไปเจอมาเสร็จปั๊บในทันทะสถานหญิงกลางนี้นะครับ

นางสาวแอมไม่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนางสาวก้อยครับ
นางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ทนายความนะครับ
ไปที่ทันทะสถานหญิงกลางไปพบกับนางสาวแอม
หลังจากพนักงานสอบสวนติดต่อมาบอกว่า
นางสาวแอมนั้นอยากเจออยากพบ
วันนี้ตั้งใจนะครับไปพบกับนางสาวแอม

โดยยืนยันว่าลูกความไม่ได้กระทำความผิด
ในคดีการเสียชีวิตของนางสาวก้อย

นางสาวแอมไม่ได้วางยาฆ่านางสาวก้อย
ส่วนคดีอื่นอีกกว่าสิบคดี
ยังไม่ได้พูดคุยกับนางสาวแอม
แต่จากหลักฐานพยานที่สื่อมวลชนนำเสนอนะครับ
ก็เชื่อได้ว่าแอมอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง
หากพบว่าแอมกระทำผิดจริง
จะบอกให้ลูกความยอมรับสารภาพในคดีที่เหลือ
ยกเว้นคดีของนางสาวก้อย

จะไม่รับสารภาพในชั้นสอบสวนเด็ดขาด
หากจะยอมรับจริงจะไปยอมรับในชั้นศาลเท่านั้น

บุคคลที่แอมร้องขอกับตำรวจอยากจะเจอก็คือตัวเธอครับ เดี๋ยววันนี้เข้าไปเนี่ยเดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์แล้วก็รายละเอียดต่างๆให้เขาทราบพอคร่าวๆนะคะแต่ของก้อยยังไม่รับอยู่แล้วค่ะ
ของก้อยเพราะว่าเราตรวจด้วยแล้วไม่ได้ทำจริงๆแล้วมีการเทสด้วยแล้วก็เก็บพยานหลักฐานเอาไว้ส่วนคดีอื่นๆนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอได้มีโอกาสไปคุยกับเขาก่อนนะคะไปรับที่ศาลค่ะไม่ได้ให้รับชั้นนี้ค่ะให้รับที่
ต่อหน้าศาลค่ะเมื่อศาลได้อ่านคำฟ้องให้ฟังถ้าเกิดเขาทำพี่ก็จะบอกให้เขารับสารภาพ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับต่อมาเวลาเที่ยงทนายความธันนิชาเนี่ย
เปิดเผยหลังการเข้าพบนางสาวแอมนะครับ

วันนี้ดูแล้วนางสาวแอมเขาไม่ได้เครียดนะ
ส่วนคดีเนี่ยยังรับทราบข้อกล่าวหาไม่ครบทุกคดี

และให้การปฏิเสธทุกคดีขอไปให้การในชั้นศาล
และไม่ต้องการให้ใครมารบกวนอีก

ขอแค่ทนายความมาเพียงคนเดียว
เนื่องจากไม่อยากจะลงมาพบบ่อย

ยืนยันคำให้การกับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่จะมาพบวันพรุ่งนี้
ทนายความยอมรับว่าที่พันธบทโทวิทูลนะครับ
หรือว่ารองออฟอดีตสามีของแอมมาพบเมื่อวานนี้เนี่ย
แอมเครียดแล้วรู้สึกอ่อนไหว
ซึ่งรองอ๊อฟเนี่ยมาพูดคุยถึงเรื่องที่บ้านและครอบครัวมากกว่า
ขณะนี้เธอมั่นใจในพยานหลักฐานในคดีของนางสาวก้อย
ส่วนคดีอื่นขอเวลาไปรวบรวมพยานหลักฐานก่อน
เพราะเธอเป็นทนายความให้กับแอมในทุกคดีนะครับ
วันนี้มาบอกสิทธิ์เขาว่าสิทธิ์เขาเนี่ยจะให้กันหรือไม่ให้กันก็ได้
โทษประหารคนเรามันมีเพียงแค่หนึ่งชีวิต
ถ้าหากว่าคุณจะประหารชีวิตนะคุณก็ได้แค่ชีวิตเดียว

ต่อต่อเพราะฉะนั้นการรับสารภาพอันหนึ่งมันมีผลต่อคดีอื่นด้วย

ให้กำลังใจอะไรเขามั่งครับคุณแอมครับ สู้ๆบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวออกมาเจอกันคุณแอมได้ให้กำลังใจพี่พัฒน์บ้างไหมคะในการทำคดีทั้งหมด
เขาถามพี่เหนื่อยไหม แค่นั้นเองไม่เหนื่อย